ในคดีนี้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานลงมารวบรวมหลักฐานรวมทั้งทำคดีด้วยตัวเองนะครับในการจับกลุ่มคนร้ายดำเนินคดีให้ได้ครับ
เนื่องจากว่าการกระทำนั้นเข้าข่ายการฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนไปฟังเสียงกันครับ
เวลานี้ทางทีมงานสอบสวนก็กำลังอยู่ระหว่างออกหมายจับ
ซึ่งคาดว่าคงจะได้เร็วนี้
ส่วนทีมงานสืบสวนก็ ติดตามเร่งรัดในการดำเนินการติดตามจับกลุ่มโดยเร่งด่วนแล้ว
ก็เชื่อว่าน่าจะได้ตัวภายในเร็วนี้
มีพยานเห็นยืนยันชัดเจนที่อยู่ในห้องที่เกิดเหตุ
นะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็อยากจะฝากให้ท่านมามอบตัวซะ
ก็จะได้สู่เข้ากระบวนการในการที่จะพินา สอบสวนดำเนินคดี กับผู้กระทำผิด
ประชาชนจะได้ไม่ต้องวิตกกังวล
และขอเรียนด้วยว่าสถาบันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไร
เป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ได้มีความขัดแย้งภายในสถาบันอะไร
เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้ตายกับท่านอาจารย์เนี่ย
ส่วนสาเหตุจริงนอกเหนือจากที่รับทราบในเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีอะไรเกิดอีกบ้าง
เดี๋ยวขอเวลาให้เราตรวจสอบข้อที่จริงให้สมบูรณ์มากกว่านี้
ก่อนเกิดเหตุเท่าที่ทราบนะฮะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ท่านก็มาสอบถามเหมือนกันว่ามีการสอบ ภาคนิพนธ์ของมหาบัณฑิต

อันนี้แสดงว่าท่านได้มาดูท่านมาเตรียมการไว้แล้ว
อย่างนี้เข้าสองแปดเก้าแล้ว และเมื่อมีการไตร่ตรอง
ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจ
ว่าในคดีที่เกิดขึ้นเจ้าที่ตำรวจทั้งสืบทั้งสอบ
แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะเร่งรัดขี้คลาย
เพื่อให้พี่น้องลดความหวัดระแวงภัย
และขอยืนยันว่าสถาบันไม่เกี่ยว
เป็นเรื่องบุคคลบังเอิญเนี่ยท่านอยู่ในที่นี้
ก็เลยมาเกิดก่อเหตุตรงนี้

แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่จังหวะที่เหมาะสม
ท่านก็เลือกใช้สถานที่แห่งนี้

ก็จะได้หนักจะได้เป็นเบานะครับ
เรายินดีให้ความเป็นธรรมกับท่าน
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกคน